ขอบพระคุณครับกลับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ
ไปยังสมาชิกผู้ทรงเกียรติที่รักทุกท่านนะครับ
ก็ผมต้องการจะคลี่คลายบรรยากาศนะครับ
ที่อาจจะดูซีเรียสไปสักนิดหนึ่งนะ
และวันนี้ผมก็จำเป็นต้อง เปิดหน้าตรงนี้
เพราะเขาเป็นห่วงมีคนนับผมหายใจกี่ครั้งกี่ครั้ง นะ
เสียเวลาเปล่ามานั่งนับอยู่เนี่ยไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย
แล้วผมก็ไม่ไปแพร่เชื้ออะไรใครนะครับ
เพราะฉะนั้นขออนุญาตพูดในกล่องนี้ก็แล้วกัน
ก่อนที่ผมจะพูดกล่าวสรุปนะครับ
ก็ผมขออนุญาตเปิดคลิปเพื่อให้เห็นถึงสิ่งดีๆที่มันเกิดขึ้น

นะและเป็นการรับฟังจากภาคประชาชนมานะครับ
ก็เป็นภาพดีที่เกิดขึ้นนะครับ
เพราะเราก็ดูแต่ภาพที่ไม่ดีมามามากพอควร
ให้การดูแลช่วยเหลือประสานงานหาเตียงหาสถานที่รักษาพยาบาลให้ค่ะ
ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะคะที่เคยติดโควิดแล้วตอนนี้รักษาหายแล้วค่ะ
ก็อยากจะออกมาขอบคุณทีมแพทย์ คุณหมอพยาบาล แล้วก็ผู้ว่าราชการจังหวัด
แล้วก็คุณนายกลุงตู่ค่ะที่ช่วยรักษาให้หายค่ะ
ก็อยากขอบคุณทุกๆหน่วยงานนะคะที่เกี่ยวข้องแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นอนามัยหรือจะอะไรก็แล้วแต่
ขอบคุณทุกหน่วยงานที่เข้ามาดูแลที่คอยเข้ามาสอบถามไม่ว่าจะเป็นเรื่องถุงยังชีพหรือโทรมาสอบถามอาการทั้งหลายอะค่ะ
ประสานงานแบบดีมากๆอะตั้งแต่เข้ามาวันแรกงั้นวันนี้เข้าทุกมุมโทรถึงมากเลย
แบบสอบถามอะไรรายละเอียดดีมากเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกหน่วยงานทุกคนนะคะที่ เอ่อบ่ถิ่มนะคะชาวจังหวัดอำนาจเจริญนะคะขอบคุณทุกคนที่เดินเรื่องให้ค่ะ
มากๆค่ะที่ช่วยเหลือเราทุกๆคนทุกๆห้องนะคะ ที่ยังไม่เคยคิดทิ้งนะคะขอขอบคุณค่ะ
ดิฉันต้องขอขอบคุณด้วยนะคะคณะรัฐบาลที่ยังดูแลประชาชนตาดำๆอย่างพวกเราค่ะ
ขอบคุณมากๆที่ช่วยนะ เห็นใจ จ้ะ น้ำใจมาช่วยมาดูอะ ไม่ทิ้งเสีย ดีใจมากที่มาช่วยอย่างนี้ อย่างนั้นก็มาเป็นกำลังใจเนาะ
ขอบพระคุณนะครับ ก็เป็นเรื่องดีๆที่ประชาชนที่ต่างฝ่ายต่างก็รักประชาชนทั้งคู่นะครับ
ก็ต้องฟังซึ่งกันและกันนะครับอะไรที่เป็นปัญหาเราก็แก้ไขไปปัญหาอุปสรรคไป
อะไรที่เรียกกลับมาไม่ได้ก็จะต้องเอามาพิจารณาว่าจะทำยังไงกันต่อไปนะครับ
วันนี้รัฐบาลก็ไม่ทอดทิ้งใครนะครับ
โควิด สิบเก้า นั้นก็เป็นเสมือนคลื่นพายุลมแรงนะครับ ถึงจะแรงมากที่พัดผ่านเข้าไปในแต่ละพื้นที่
และคลื่นนี้ก็ยังคงเป็นคลื่นลมแรงนะครับที่ยังไม่มีวี่แวว
เด่นชัดว่าจะสงบลงเมื่อใด ประเทศไทยนั้นนับว่าเป็นประเทศลำดับแรก
ที่เจอกับพายุโควิดสิบเก้า และเราก็ได้พบเจอคลื่นขนาดต่างต่าง
ตั้งแต่คลื่นเล็กในช่วงปีที่แล้วจนถึงวันนี้ ที่เราประสบกับคลื่นขนาดใหญ่
แต่ก็ยังนับได้ว่ายังไม่ใช่คลื่นขนาดยักษ์นะครับ
เปรียบเทียบกับประเทศอื่นทั่วโลก ผมขอยืนยันนะครับ
ว่าประเทศไทยจะไม่ได้เป็นประเทศที่รับมือโควิดสิบเก้า
ได้ดีที่สุดในเวลานี้แต่ก็ไม่ใช่ว่าแย่ที่สุดเช่นเดียวกันนะครับ
และคิดว่าเราจะรับมือได้ในระดับที่ดีและเต็มกำลังความสามารถของทุกฝ่าย
ทั้งฝ่ายสาธารณสุขฝ่ายความมั่นคงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
โดยเฉพาะแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่ต่างๆเจ้าที่ด่านหน้าที่ทำงาน
แข็งขันและเสียสละ ฝ่ายประชาชนนั้นก็ร่วมมือกับ
มาตรการที่รัฐกำหนดขึ้นเป็นอย่างดีนะครับ
ขอขอบคุณประชาชนทุกคน ที่ให้ความเข้าใจและก็ร่วมมือ กัน
ในการจะรวมพลังฝ่าวิกฤตในครั้งนี้ไปพร้อมกัน
ต่อข้อกล่าวหาที่ท่านกล่าวว่าการมีคนตายเพราะโรคระบาดโควิด
เท่ากับรัฐบาลฆ่าความตายนั้น ผมว่าไม่เป็นธรรมนะครับ
แล้วก็เป็นอันตรายนะครับ เหตุใดจึงไม่พิจารณากลับด้าน
ใจเป็นธรรมดูบ้างว่าทุกวันนี้อัตราการหายป่วยของไทย
มากกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อผู้ติดเชื้อในประเทศ
มีผู้ป่วยสะสม หนึ่งจุดสองสาม ล้านคน ดูว่า โอ้โห ตัวเลขเป็นล้าน
ท่านก็รอตัวเลขล้านล้านล้านของท่านเนี่ยแต่ท่านไม่เคยพูดให้ว่า
มันหายป่วยไปแล้ว หนึ่งจุดศูนย์ห้า ล้านคน นะครับถึงแม้จะติดเชื้อ
ป่วยก็มีการหายป่วย แปดสิบห้า คนจาก หนึ่งร้อย คนที่ป่วย
ทั้งนี้ก็ด้วยความเสียสละความร่วมมือนะครับความทุ่มเท
ของบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าและหน่วยสนับสนุนทั้งประเทศ
ด้วยความร่วมมือของทุกคนนะครับด้วยวัคซีน
ด้วยการมหาสถานการณ์ของรัฐบาล มีมาตรการต่างๆที่
ปรับมามาตามลำดับนะครับและตลอดจนภาคเอกชนธุรกิจ
ที่ร่วมมือกันจิตอาสาต่างๆนะครับ
ที่เขาช่วยกันในรักษาชีวิตประชาชนได้มากกว่าเกณฑ์เฉลี่ยของโลก
ถึงสองเท่า อัตราการเสียชีวิตต่อการติดเชื้อของโรค
สองจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ของไทย ศูนย์จุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์
และมากกว่าหลายประเทศมหาอำนาจ ประเทศที่มีเศรษฐกิจใหญ่กว่าไทย
หรือแม้กระทั่งประเทศในยุโรปบางประเทศที่มีทรัพยากรมากมาย
ด้านการเงินด้านสาธารณสุขอาจจะมากกว่าไทยมากนะครับ
การควบคุมโรคที่สมดุลกับการดำเนินชีวิตนั้น
ขอให้เข้าใจว่าไม่ใช่เป็นการกำจัดโรคให้หมดสิ้นไปจากประเทศ
จากโรค พอโรคนี้สุดท้ายก็จะเป็นการกลายเป็นโรคประจำถิ่นทั่วโลก
เหมือนกับโรคไข้เลือดออกไข้มาเลเซียผิดจุดไข้มาลาเรีย โรคไข้หวัดใจ
ซึ่งสำหรับบทบาทของวัคซีนนั้น อาจจะเป็นเสมือนสิ่งที่ช่วยลดการติดเชื้อ
ลดการป่วยรุนแรงลดการเสียชีวิต แต่ก็อาจจะไม่ได้ทำให้เชื้อโรคหายไปจาก
ใบนี้ได้เพราะว่ามันจะมีทุกรอบห้าปีสิบปี
มันจะมีโรคอุบัติใหม่เกิดขึ้นนะครับเราก็ต้องเตรียมการในอนาคต
ของเราที่เพิ่มเติมขึ้นมา เราไม่เคยเผชิญสถานการณ์โรคระบาดที่ร้ายแรง
เช่นครั้งนี้นะครับแม้ว่าเราจะมีการเผชิญมาในอดีต
มาแล้วก็ตามนะครับที่มันสามารถติดแพร่เชื้อได้เป็นจำนวนมาก
นะครับและมีการเสียชีวิตนะครับ ดังนั้นวันนี้ผมขอชวนให้ทุกคนคิด
แล้วก็มองไปข้างหน้านะครับ ว่าเราจะไม่อาจเราไม่อาจจะตกอยู่
ใต้ความหวาดกลัวจนไม่กล้าที่จะทำอะไรเลย
และเราไม่อาจจะกลับไปใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมอีกต่อไป เราจำเป็นต้องปรับตัว
จำเป็นต้องมองหาแนวทางใหม่ ในการก้าวผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
หมายถึงเราต้องมีแนวทางการควบคุมโรคแนวใหม่ ที่สมดุลกับการดำเนินชีวิต
นะครับ ซึ่งมีมาตรการสำคัญ สิบ ประการตามที่สบคได้ทราบกับรู้ไปแล้วนะครับ
ซึ่งเป็นการสร้างพฤติกรรมการระวัดระวังตัวเองอย่างสูงสุด
โดยคิดเสมือนว่าทุกคนที่พบปะนั้นมีโอกาสเป็นผู้ติดเชื้อทั้งสิ้น
กรุณาอย่าให้คนไปรวมกลุ่มกันมากมากนะครับ ไม่งั้นแล้วทุกคนก็จะไม่ปลอดภัย
เราต้องทำให้ทุกคนปลอดภัยสังคมก็จะปลอดติดเชื้อนะครับ
ดำเนินชีวิตด้วยความระมัดระวังอย่างที่สุดนะครับ
สำหรับในเรื่องเศรษฐกิจในช่วงสี่เดือนสุดท้ายของปีนี้
รัฐบาลได้เตรียมการกระตุ้นเศรษฐกิจไว้อย่างต่อเนื่อง
โครงการของรัฐบาลคนละครึ่งยิ่งใช้ยิ่งได้
มาตรการรักษาการจ้างงานเพื่อรองรับคนว่างงานและนักศึกษาจบใหม่ให้มีรายได้
บัตรสวัสดิการแห่งรัฐโดยทุกมาตรการทุกโครงการจะดำเนินการอย่างโปร่งใส
สามารถตรวจสอบได้นะครับที่ใครที่ยังเข้าไม่ถึงก็จะพินาเพิ่มเติมต่อไปนะครับ
โดยจะต้องมีความยืดหยุ่นสามารถปรับเปลี่ยน
ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปได้อย่างรวดเร็ว
หัวใจสำคัญก็คือการสร้างโอกาสลดความเหลื่อมล้ำสร้างความเสมอภาคทางสังคม
โดยการขยายโอกาสให้ประชาชนเข้าถึงสวัสดิการพื้นฐานอย่างเป็นธรรมและทั่วถึง
ก็ขอให้ช่วยกันชี้แจงช่วยอธิบายไปด้วยนะครับ
โดยเพราะยิ่งในการให้ความสำคัญเรื่องสวัสดิการต่างกับประชาชน
ตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ใหญ่เช่นยกระดับสวัสดิการพื้นฐาน
ที่อยู่อาศัยให้นักเรียนเรียนฟรี มุ่งดูแลเด็กแรกเกิดผู้สูงอายุและผู้พิการ
รวมทั้งดูแลผู้มีรายได้น้อย และการขายทรัพย์สินของประชาชน
หนี้สินของประชาชนรายย่อยกลุ่มต่าง
หนี้จำนำสินเชื่อส่วนบุคคลเช่าซื้อรถยนต์และรถจักรยานยนต์เป็นต้น
ในปีนั้นผมถือว่าเป็นปีแห่งความท้าทายปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
เนื่องจากเป็นปีที่ต้องประคับประคองเศรษฐกิจท่ามกลางความไม่แน่นอน
ของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดทั้งภายในและต่างประเทศ
เราทุกคนควรจะใช้เวลาช่วงนี้เป็นโอกาสในการเดินหน้าประเทศไทย รวมไทยสร้างชาติ
เพื่อความสำเร็จของการพัฒนาประเทศในระยะยาวที่มั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน
วันนี้ผมจะขออนุญาตกล่าวถึงยุทธศาสตร์ของประเทศไทย
ที่รัฐบาลจะเดินหน้าต่อจากนี้นะครับ
เรื่องที่หนึ่งการต่อยอดโครงสร้างพื้นฐานและการลงทุนในภูมิภาค
โดยในช่วง หก ปีที่ผ่านมา การลงทุนของภาครัฐขยายตัวเฉลี่ย เจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
ครอบคลุมถึงการขยายถนนระบบรางสนามบินท่าเรือระบบพลังงาน
การลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกซึ่งเป็นวาระของโลก
โดยเน้นนโยบายการลดการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจก
เพื่อต่อสู้กับสภาวะโลกร้อน หรือการก้าวเข้าสู่สังคมคาร์บอนต่ำ
ผลิตไฟฟ้าโดยใช้พลังงานทดแทน
ปลูกป่าจาก สามสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อย

โดยการต่อยอดอุตสาหกรรมที่ไทยมีศักยภาพ
ศูนย์กลางทางการแพทย์ดึงดูดท่องเที่ยวเชิงการแพทย์รับสังคมสูงวัย
สัดส่วนนักท่องเที่ยวคุณภาพให้มีรายจ่ายต่อหัวสูงขึ้นเป็นต้น

โดยเน้นการเสริมสร้างอุตสาหกรรมใหม่แห่งอนาคต
เพื่อตอบสนองต่อความต้องการของตลาดที่เปลี่ยนแปลงไป
เช่น ศูนย์กลางด้านดิจิทัลในภูมิภาค

อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะและยานยนต์ไฟฟ้า
อุตสาหกรรมเชื้อเพลิงชีวภาพเคมีชีวภาพและพลาสติกชีวภาพ
โดยรัฐบาลมีแนวทางในการพัฒนาเศรษฐกิจบนพื้นฐาน

ทั้งการเข้าถึงโอกาสทางการเงินการเข้าถึงตลาด
ที่มีมูลค่ากว่า หนึ่งจุดสาม ล้านล้านบาทต่อปีให้มากยิ่งขึ้น
การปฏิรูปและการพัฒนาระบบการบริหารงานภาครัฐ
โดยเน้นเสริมศักยภาพสร้างความสะดวกในการทำธุรกิจ
และดึงดูดการลงทุนของประเทศได้เพิ่มมากขึ้น
โดยมีเป้าหมายให้ได้รับการยอมรับในระดับสากล
ส่วนราชการต่างๆต้องยกระดับงานบริการให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
รวมทั้งการไปรูปตำรวจไปรูปการศึกษา
ซึ่งหลายอย่างนั้นได้มีการดำเนินการล่วงหน้าไปแล้ว
ก็จะพยายามเดินหน้าต่อไปให้เป็นผลสำเร็จ
ในช่วงสามวันที่ผ่านมาเราได้ยินข้อมูลประเด็นต่างมากมาย
ผมขอบคุณยินดีรับฟังทุกข้อมูลทุกความคิดเห็นนะครับ
ข้อเสนอแนะแนวทางปฏิบัติให้กับรัฐบาล รัฐบาลจะนำไปปรับปรุงแก้ไข
เพื่อลดจุดอ่อนในการทำงานที่อาจจะยังมีอยู่บ้าง
ผมไม่เคยปฏิเสธทุกอย่างนะครับอันที่จะเป็นประโยชน์ต่อชาติและประชาชน
ผมก็เรียนผ่านท่านประธานไปยังพี่น้องประชาชนทั้งประเทศนะครับ
และผู้ทรงเกียจทุกท่านในที่นี้นี่คือคำมั่นของผม
ในครั้งนี้พร้อมๆกับชาวโลก โดยรัฐบาลจะร่วมมือกับทุกฝ่าย
ยืนตามที่เราคาดหวัง อย่างไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคใดๆ เราชาวไทย เชื่อกันว่าฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ
แม้จะไม่มีใครบอกได้ว่าวิกฤตโควิดจะสิ้นสุดลงเมื่อไหร่
แต่ความหวังความศรัทธาจะเป็นพลังสำคัญ
ให้เราก้าวข้ามความยากลำบากในวันนี้ได้
พร้อมกับความรักและความสามัคคีของคนในชาติ
ก็จะเป็นแรงขับเคลื่อนที่สำคัญของบ้านเมืองของเรา
ไปสู่จุดหมายร่วมกันโดยสวัสดิภาพทุกคนนะครับ